ชาวบ้านที่จังหวัดชายภูมิเขาบอกว่าฮือฮาจริงในช่วงที่กำลังซ้อมปฏิบัติธรรมอะไรนี่แหละ
แล้วถ่ายภาพติดมาเป็นรูปภาพแบบนี้ครับ
ไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะฮะเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าแชร์กันเยอะกับภาพนี้
แชร์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี่แหละครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ วัดนายางกลักตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ไปถามคนนี้ฮะนางนงนุษย์พินนอกชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่า
ในช่วงขณะนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาร่วมท่องสรพัญญะและซ้อมแผ่เมตตากับหลวงพ่ออยู่
แล้วก็มีพระรูปหนึ่งฮะเดินทางมาถ่ายภาพบรรยากาศจะถ่ายเก็บเอาไว้ปกตินั่นแหละไม่ได้มีอะไรหรอก
แต่ตอนที่ถ่ายภาพแล้วเนี่ยพระท่านยื่นโทรศัพท์ให้ดูให้ญาติโยมได้เห็นว่าเอ๊ะ
เนี่ยถ่ายมาแล้วติดอย่างเงี้ยถามหน่อยสิว่าญาติใครมาร่วมฟังด้วยหรือไม่

เพิ่นถ่ายได้เพิ่นก็เอามาให้เบิ่ง
ให้แมวขาวเบิ่งแม่นผู้ใดมาอั่นฟังพวกเจ้ามีญาติทางใดบ่
นั่นล่ะ อ่า อ่า

พาเพิ่นสิเห็นหยังบุเพิ่น เลยให้เบิ่ง เห็นเพิ่น

ว่าพี่น้องเจ้า พี่น้องหมดเจ้าบ่เพิ่นว่าอยู่เสาเออ

ยินดีกับเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเทพธิดามาฟังน้ำลาเพิ่น
โอ้ยพระท่านก็ถามเห็นยังเห็นยัง

ยังยังยังไม่เห็นคนอยู่ด้านหลังไม่เห็นไงก็เดินมาดูด้วย
ยืนบัง เออยืนบังกันไงอ่าเรื่องของเรื่องเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่า
เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันพระ
แล้วก็ตรงกับวันศุกร์แรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าปีขานเขาว่าอย่างนั้นโอ้โหเรียกว่าตามปฏิทินไทยเลยนะ
ชาวบ้านต้องออกไปรวมตัวกันทำบุญที่วัดกันเป็นจำนวนมากเพราะเป็นการทำบุญข้าวประดับดิน
ประเพณีสำคัญของชาวอีสานใครก็รู้ดีเขาจัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกปี
เขาบอกว่างานนี้เขาจัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
รวมทั้งสัตว์นรกเปรตหรือพูดผีต่างๆตามที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือกัน
แล้วพอมีการถ่ายภาพเหมือนกับว่านะอันนี้เขาเดากันนะแล้วก็เขาจินตนาการกันไปว่านี่คือภาพที่ติดวิญญาณ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนเป็นภาพซ้อนอะโอ้โหเห็นแล้วก็แอบตกอกตกใจนะ
เอาพูดง่ายๆนะ ถ่ายติดผีอะ ไปถามพระท่านดีกว่าพระประหลัดอุเทนเจ้าอาวาสวัดนายางกลักบอกว่า
เรื่องนี้นะเรื่องนี้นะญาติโยมนะให้มองดีๆนะถ้ามองในแง่ของวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นการหักเหของแสงจนเกิดภาพสะท้อน
อันนี้พระท่านอธิบายเองเลยนะ แต่ถ้าอย่างนี้ญาติโยมจะมองเป็นเรื่องของทางไสยศาสตร์พูดผีปีศาจ ค่ะ
ก็แล้วแต่ก็คือเป็นเรื่องของการที่ผีมาขอส่วนบุญ ในงานบุญใหญ่ ก็เป็นไปได้ เพราะเขาก็ มีความเชื่อเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้ว ค่ะ เออ ก็เป็นไปได้
นี่ค่อนข้างเห็นเป็นร่างชัดเหมือนกันเนาะ ก็ค่อนข้างจะชัดแต่คำถามต่อมาคือมันอาจเป็นภาพตัดต่อด้วยหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ชาวบ้านเขายืนยันว่าพระท่านถ่ายเอง
จะมาตัดต่อได้อย่างไรพระท่านก็คงไม่มีเวลามานั่งตัดต่อหรอกมั้ง
ก็ถ่ายปุ๊บก็ให้ญาติโยมดู เออ อ๋อ
ไม่แน่ใจมันอาจจะเป็นภาพซ้อนมุมอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าดูจากสีของภาพมันก็แปลกไง
อะดูแล้วยังไงซะใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ จ้า